ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงกันอยู่เหมือนกันว่า
เออมีใครที่คอยสนับสนุน
หรือว่าคอยบอกคอยชี้แนะ

พวกแม่คงแม่ค้าพยานด้วยกันก็ช่วยกันนี่แหละ

มีคนออกมาเปิดเผยอยู่คนหนึ่งนะครับ

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะนี้
รวมทั้งเรื่องของทนายตั้มด้วย

เรื่องใส่เสื้อยืดแต่งตัวอะไรพวกนี้นะครับ

ซึ่งเป็นอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษสภาธนายความ
ได้ออกมาติ่งเรื่องมัญญาติทนายความของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคม
เกี่ยวกับการใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกสื่อนะฮะ
บอกว่าการที่อุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษสภาธนายความ
ออกมาพูดในเรื่องนี้ คงมีความมุ่งหวังอย่างเดียวคือ
การโหนกระแส พร้อมทั้งดีเบตออกสื่อในเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับ
ถ้าท่านอยากโหนกระแสนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมดูเนี่ย
ฟังท่านประธาน คณะกรรมการมารยาทของสภาทนายความนะครับ
ท่านไม่เกี่ยวเลยนะครับท่านไม่มีหน้าที่ด้วย
ก็ไม่เข้าใจว่าวันนั้นวันนั้นมาเสลอนั่ง ออกหน้าได้ยังไง

คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
อัจฉริยะบอกว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
มีผู้อยู่เบื้องหลังในแผนที่ออกมาเป็นพยานในฝั่งของครูปรีชา
โดยระบุว่ามีนักกฎหมายชื่อดังคนหนึ่งคอยเป็นกุญสือ
แล้วก็มีคนมีสีคอยเป็นเบื้องหลังชักใหญ่
ที่ต้องเกทับแบบหมดหน้าตัก
พร้อมกับระบุว่านักกฎหมายชื่อดังคนนี้เนี่ย
คอยเป็นกุญสือมีประวัติเสื่อมเสีย
ทางด้านการทุจริตและเรื่องชู้สาว
อีกทั้งยังชี้ว่าพยานคนนี้
เคยเป็นอดีตอาสาตำรวจที่จังหวัดกาญจนบุรี
สนิทสนมกับคนมีสีระดับบิ๊ก
แล้วก็ถูกอุปโลกขึ้นมาเป็นพยานเท่านั้น

เพื่อทำลายชื่อเสียงของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ทำลายชื่อเสียงของผู้บังคับการกองปราบราม
ที่มีการกล่าวหาว่าจะส่งหมายภายในวันเดียว

เจ็ด บอกว่าเห็นลุงจรูนเก็บลอตเตอรี่ได้ แล้วก็มีจำนวนห้าใบ ผมอยากถาม

ครับมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่นอกซอง

ตกหล่นเนี่ยเขาบอกว่าเขาตกหล่นทั้ง
ลุงจรูนถือลอตเตอรี่ห้าใบ ถูกไหมครับรู้ได้ยังไงว่า มี
ลุงจรูนถือลอตเตอรี่ฮะที่เก็บได้เนี่ยมีห้าใบ
นี่คือเรื่องที่คุณให้ปากคำไว้กับภาคเจ็ด พอคุณมาให้ปากคำที่กองปราบ
คุณกลับบอกว่าเห็นคลับคล้ายคลับคา เห็นคลับคล้ายคลับคานะครับ
ต่างกับภาคเจ็ดดังนั้นจะต้องมีอันหนึ่งจริงอันหนึ่งเท็จ
นะครับ ที่ตำรวจกองปราบปรามน่ะแจ้งข้อหาคุณน่ะ
มันชอบด้วยกฎหมายแล้ว ดังนั้นพี่น้องจำไว้นะครับ
ละครฉากใหม่ นะครับเปิดมาเนี่ย ผู้สนับสนุนรายใหญ่คือคนมีสี
ผู้สนับสนุนรายสองคือ นะครับเจ๊ใหญ่แห่งเลสซิตี้
นะครับ แล้วก็ มีผู้กำกับหญิงมาคอยกำกับการแสดง
นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ผู้กำกับหญิงคนนี้ ไม่สนใจครูปรีชาแล้ว
นะครับ เพราะครูปรีชาไม่แยแสแล้วนะครับ อ่า
จึงต้องมาคบกับนักกฎหมายรายใหม่ นะครับเพื่อปากเพื่อท้องครับ
เพราะนะครับผู้กำกับรายนี้ไม่ค่อยมีรายได้
เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีสื่อพาไปออกรายการแล้ว นายอัจฉริยะเขาก็บอกว่า
คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวต่าง
ทำให้เขาเจ็บตัวนะแต่ว่าก็เจ็บมาเยอะแล้วล่ะ
ก่อนหน้านี้คดีครูจอมทรัพย์ถ้าใครจำได้ เขาก็บอกว่าเขาก็เคยถูกสารโซเชียล
หรือว่าสังคมออนไลน์เนี่ยตัดสินโจมตีเสียหายอย่างหนักเลย
ตอนที่เขาออกมาบอกแรกว่าครูจอมทรัพย์นี่ไม่ใช่เรื่องของการเข้าใจผิด
หรือว่าตัดสินคดีผิดหรอกค่ะอันนี้เป็นความพยายามในการที่จะอ่า
เรียกเงินในการที่จะอ่าขอเงินเยียวยาคืนอ่า
เงินชดเชยคืนอะไรพวกเนี้ยนะครับค่ะอ่าเป็นขบวนการอ่า
ตอนนั้นถูกโจมตีหนักพอความจริงปรากฏมาสามารถนำคนผิดที่แท้จริงมาลงโทษได้
ก็ทำให้สังคมเห็นว่าเขาออกมาเปิดเผยเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง อ่า อืม